รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Pick Up ดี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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
แขกรับเชิญของเราในวันนี้จำได้แม้กระทั่งก่อนเกิด
เราจำความได้ของเราเนี่ยเด็กสุด

แต่นี่เขาบอกเขาจำได้หมดเลยตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแม่
หนำซ้ำเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าเธอเองเนี่ยนะครับ
คลอดออกมาแล้วอายุได้แปดขวบเจอผี

ถ้าจะพูดถึงคนตาทิพย์พี่หนุ่มเชื่อหรือไม่
เอ่อก็คลับคล้ายคลับคลานะ

อันนี้ตาทิพย์ถ้าตาแดงปุ๊บแล้วก็โอ้โห

แต่ตาที่พวกนี้เขาได้มาจากชาติที่แล้ว
ขอต้อนรับคุณส้มมันนิกาอวยสวัสดิ์ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับเชิญครับ

ไม่น่าจะมาเป็นแขกรับเชิญเราได้เลยนะ

เชื่อเรื่องราวของพูดผีปีศาจจิตวิญญาณสิ่งเร้นลับไสยศาสตร์เชื่อไหม
ส้มไม่เชื่อแต่ว่าเจอจนต้องแบบต้องเชื่อค่ะ

ใช่ แล้วก็พิสูจน์หลายๆครั้งอืม
ทั้งเราพิสูจน์เองทั้งคนใกล้ตัวพิสูจน์มันก็

วันนี้หัวข้อของเราที่พูดคุยกันเป็นเรื่องราวของคนตาทิพย์
เขามองเห็นในสิ่งที่คนธรรมดาอย่างเราอาจจะมองไม่เห็น
เขาบอกคุณสามารถเห็นภาพตัวเองตั้งแต่คุณยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป

จะไม่ได้เป็นตอนเด็กหรือตอนที่อยู่ในท้องของคุณแม่
ความทรงจำแรกของส้มจะเป็นความทรงจำที่เราอยู่อยู่ในที่ที่เป็นเหมือนกับหน้าผา

แล้วคนที่แต่งตัวในนั้นจะแต่งตัวเหมือนกันทุกคนกับเราก็คือใส่เหมือนผ้าดิบสีขาวอะค่ะ
แล้วแค่เจาะรูให้มีหัวโผล่ได้อะทุกคนใส่เหมือนกัน

ใช่ก็คือแค่เหมือนบังแบบไม่ให้เห็นอวัยวะข้างใน

จะอยู่ในพบหนึ่งซึ่งเป็นอดีตชาติของคุณที่คุณตายไปแล้วแล้วไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่อดีตชาติค่ะพี่หนุ่มเป็นชาตินี้หนูนี่แหละ

ถูกค่ะแล้วก็ หนูมายืนอยู่ตรงหน้าผาตรงนั้นอะ ด้วยความที่ เอ่อเตรียมตัวจะมาเกิด
แล้วก็จะมีเป็นผู้ชายอะค่ะแต่งตัวคล้ายๆกับนักรบโบราณที่แบบมีผ้าสีแด

เออเตี๋ยวแดงแล้วก็ไม่ใส่เสื้อ ค่ะแล้วก็เขายืนเขาบอกว่าเนี่ยมาต่อแถวได้แล้ว อืม
คือตรงนั้นที่หนูเดินไปมันเป็นเหมือนปากเหวที่แบบมันไม่เห็นก้นเหวเลยอะค่ะ
แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี้ยมีคนที่ต่อแถวกันแบบ หลายสิบแถวมาก

ใช่สุดลูกหูลูกตาแล้วคือ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปแถวไหน
เขาก็บอกว่ามานี่มานี่เขาก็กวักมือเรียกส้มก็เดินเดินไปหาเขา
แต่ตรงนั้นน่ะที่เขายืนไม่มีคนยืนอยู่เลยนะคะน่าจะเป็นคิวที่แบบแถวนี้จะเป็นประเภทนี้
อีกแถวนึงอีกประเภทนึงอะไรอย่างเงี้ย ไปเกิดแต่ละ ภพ แต่ละชาติอ่า พอไปถึงตรงนั้น

หนูก็แบบหันไปเจอคุณลุงคนนึงอะค่ะเขาเดินมาสะกิด ว่า ดื่มน้ำหรือยัง
หนูก็ถามน้ำอะไรเขาก็ชี้ไปตรงข้างหลังเราอะค่ะ
มันจะเป็นโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะหน้าขาวตามงานอีเวนต์ทั่วไปอะ อ่าอ่า
ยาว ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำหนึ่งเหยือกกับแก้ว อยู่หนึ่งใบ
เขาบอกว่าน้ำนี้กินก็ได้ไม่กินก็ได้แล้วแต่เรา กิน
ถ้าหิวก็กินหนูก็หนูก็จิบเหมือนชิมอะเราไม่หิวน้ำแต่เราอยากรู้อะ
พอชิมจิบคำนึงมีป้าผู้หญิงเดินมาเหมือนตีอะเหมือนจะตีเราอะ
หนูก็ตกใจหนูก็วางแก้วป้าบอกว่ากินทำไมเธอไม่ต้องกินไปต่อแถวได้แล้ว
แต่ป้าแต่งตัวเหมือนเราเลยนะ จิบนิดเดียว สรุปคือไม่ได้กิน นิดจิ๊กเข้าไปแค่นี้
แค่ให้รู้รสชาตินิดเดียวอะ เออมันอร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่าอ่า
เราก็รู้สึกแต่ว่ามันมันไม่ได้อร่อยเหมือนกับ
รสชาติอาหารที่เรากินกันทุกวันนี้ค่ะ

พี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็เดินกลับมา

ทีนี้มีเป็นเจ้าหน้าที่อีกคนนึง
เขาเดินมาเกาะไหล่พี่คนแรกที่ยืนยืนตรงแถวหนูอะ

คนแรกเนี่ยหนูจำชื่อไม่ได้นะคะ

เกิดในบ้านที่ฐานะยากจนมาก

ใช่ตั้งแต่แรกเกิดจนอายุประมาณยี่สิบสามอะค่ะ
จะยากจนมากแต่ตอนอายุยี่สิบสามเนี่ย

เกิดที่ดีๆที่แบบว่า

ไหมแบบฐานะแบบดีมากอะไรอย่างนี้

ถ้าอย่างนั้นขอไปเกิดในบ้านที่
เป็นตระกูลของข้าราชการก็ได้

แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มันนิกาก็คือเรา

แต่ว่าเราเราขอทราบหน่อยสิว่ามันนิกาเนี่ย

ไปก็คือว่ามีทุกอย่างพร้อม

แล้วก็เราจะต้องชดใช้กรรมเยอะนะ

ไม่รู้แต่เขาบอกว่าให้ชดใช้กรรมเยอะ
เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเกิด แล้วอีก
แบบเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายภพหลายชาติ

ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เอาสิชดใช้กรรมเยอะอะ

หนูก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเอาคนแรกดีกว่า

ภาพเหล่านี้มันมันมันไปเห็นตอนไหนอะ มัน

จำได้ว่าคุณเองอยู่ในท้อง
แล้วก็เห็น ตับไตไส้พุงของแม่คุณอย่างนั้นเหรอ?

เห็นสายสดือของของคุณเองของแม่คุณเองที่เชื่อมต่อกันเนี่ยนะ

จำได้ค่ะทุกวันนี้ภาพมันก็ยังติดติดตาอยู่เสม

แล้วมันก็มืดมากตอนแรกมืดมากนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งเหมือนเราใช้เวลาในการหลับเป็นส่วนใหญ่
ทำไปทำมาตื่นขึ้นมามันก็จะมีแสงสว่างอะค่ะ
เหมือนกับเราเอาไฟฉายแบบสปอตไลท์แรงๆฉายเข้าหนัง

เห็นแบบนั้นเลยแล้วก็เห็นเป็นเส้นเลือดฝอย
แล้วก็มีสายอะไรสักสายนึงไม่รู้อะ

คุณกำลังจะบอกกับเราว่าการเวียนไหว้ตายเกิดมันมีจริง

เป็นยังไงต่อฮะสิ่งที่คุณรู้สึก หลังจาก นั้น
หลังจากนั้นก็คือจะได้ยินเสียงคนรอบข้างคุย
ได้ยินเสียงคุณแม่ได้ยินเสียงคุณย่าได้ยินเสียงคุณพ่อ
ซึ่งโตมาเรารับรู้ว่าอ๋อเสียงที่เราได้ยินคือเสียงคนเหล่านี้
เราจำได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่อยู่อยู่ในท้อง

บอกเคยจำได้ว่าแม่หายใจไม่ออกตอนมีคุณอยู่ ในท้อง ใช่
ใช่ก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่คุณแม่เหมือนกับ
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คุณพ่อค่ะแล้วตกหลุม
คุณแม่เล่าให้ฟังตอนหนูโตแล้วนะคะว่า
ท่านจุกเป็นแบบข้ามวันเลยอะ
มันเจ็บมากจนจนต้องต้องไปหาหมอเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะแท้ง
แล้วก็ตอนนั้นน่ะหนูก็มีความรู้สึกว่าจุกแล้วก็ทรมานมากจริง

ใช่รู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราจะตายแล้ว
เหมือนเราจะรู้สึกว่าแบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าส้มล็อกเอาแวะคำแรกเนี่ย
ส้มรู้ที่มาที่ไปของตัวเองมาหมดแล้ว
ว่าตัวเองตกเขวมาแล้วก็มาลงมาเกิด
เกิดอยู่ในท้องแม่เกือบแท้งตัวเองรู้หมดเลย

เดือนจริงเกิดมาแล้วหนูเข้าตู้อบอะค่ะ
คือหนูเกิดมาตัวเล็กมากเราต้องไปอยู่ในตู้อบ

เราจะรู้สึกแค่ว่ามันร้อนมาก
แล้วเราก็เห็นพี่เจ้าหน้าที่คนที่เขาผลักเราลงมาค่ะ
เขามายืนอยู่ปลายตู้ปลายปลายเหมือนปลายเท้าเราอะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเริ่มต้นกรรมแล้วนะ

เรามีความรู้สึกทุกอย่างเหมือนเหมือนปกติ

แต่ส้มบอกส้มจำทุกอนูของชีวิตตัวเองได้เลยเหรอ?
ใช่แล้วส้มก็มาเช็คกับคุณแม่กับคุณพ่อทุกอย่างเลยค่ะ
มันก็เป็นอย่างที่คุณรู้สึกได้จริงๆนะตอนนั้น

ตำหนิก็คือเป็นแผลเป็นบนตรงนี้ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยตอนที่คุณหมอทำคลอดอะเอ่อ

หมอก็ให้ทำใจเพราะว่าคุณแม่คันเป็นพิษด้วย

แล้วก็มีภาวะที่เป็นเรื่องของความดันกับเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วย

เหมือนกับคุณหมอก็บอกให้แม่ทำใจไปเนิ่นแล้ว

ใช่แล้วก็ตอนน่าจะระยะเวลาประมาณ
ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยค่ะ คุณหมออยาก
คุณหมอบอกคุณแม่ว่าต้องให้เลือกแล้วนะ

เพราะ ว่าคุณแม่มีอาการครรภ์เป็นพิษที่รุนแรงมาก อืม
เราเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ ตลอดเวลาคือ
เรียกว่าตอนนั้นคุณเกือบจะไม่มีแขนไม่มีขาด้วย
ใช่ค่ะพี่หนุ่มคือคุณหมอบอกว่า
ถึงจะอันตราซาวน์แล้วแต่สมัยก่อนมันเห็นไม่ชัดอะค่ะ
คุณหมอก็บอกตั้งแต่ตั้งแต่คุณแม่เป็นครรภ์เป็นพิษเลยนะคะ
แล้วก็บอกจนถึงวันที่คลอดเลยด้วยซ้ำว่า
ทำใจนะลูกจะต้องไม่มีแขนไม่มีขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ที่มันแปลกอะค่ะ
ก็คือว่าเวลาที่เราคลอดมาแล้ว

แล้วก็จะเด็กที่เกิดวันเดียวกันเนี่ยเขาจะวางใกล้กัน
ซึ่งของหนูเนี่ย เขามีคนที่เกิดวันเดียวกัน

ซึ่งตอนที่คุณแม่เขาตั้งคันคนนี้

ปรากฏว่าพอคลอดออกมาแล้วอะ

แต่เขาอะไม่มีแขนไม่มีขาแทนหนูทุกอย่าง

หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณก็ได้หรือเปล่า
ทำไมถึงไปคิดว่าเขามา รับรับแทน่ คุณ เอ อ

ทุกอย่างต้องมีเหตุแล้วมันถึงส่งผล
อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อมีเซนส์

แต่ว่าจะจะไม่ได้ไม่ได้เท่ากันเหมือนกันทุกอย่าง
คุณพ่อเห็นตอนแรกเลยอะ
คุณพ่อเขาจะมีชื่อบอกอยู่แล้วอะค่ะ
ว่าว่าอันนี้เป็นลูกของบ้านไหนอะไรอย่างเงี้ย

แล้วคุณพ่อก็บอกกับคุณแม่กับคุณย่าว่า
เด็กคนนี้เหมือนเขามารับกรรมแทนลูกเรานะ
เพราะว่าคุณพ่อนั่งสมาธิแล้ว
เหมือนกับท่านพยายามที่จะ
ที่จะผลส่งบุญส่งบุญกุศลให้กับหนูอะค่ะ
ตลอดเวลาที่รู้ว่าลูกอะจะต้อง
จะต้องเอ่อถูกทำแท้งนะแล้วแม่ไม่ยอม
แม่ก็บอกว่าถ้าแม่จะตายก็ให้แม่ตาย

แต่คุณจำเหตุการณ์ได้หมดเหมือนกับนั่งดูหนังอะ
ใช่มันจำได้หมดเหมือนเราแบบ

ตรงนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันมาจากอะไร
หนูไม่รู้สาเหตุแต่รู้แค่ว่าตอนที่ท้อง

คุณแม่บอกว่าปกติคุณแม่เป็นคนไม่ตกปลา

แล้วก็ตกได้ปลาบู่ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นลูกปลาบู่

แล้วก็ เอาออกแล้วก็โยนคืน เอา

อันนี้ที่ที่บ้านเชื่อกันนะคะ
ในครอบครัวเชื่อกันว่ามันเป็นผลกรรมที่คุณแม่ไปทำ
เพราะว่าคนทองเขาห้ามห้ามทำบาปเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอะค่ะ

น้อยคนก็จริงค่ะที่จะได้รับรู้
แต่ว่ามันก็มีมันก็มีมันก็มี

ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่บางส่วนเขาจะไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่เขาจะตัดสินใจกันเลยค่ะ

นี่คือเรื่องราวที่เขาเล่าในขณะที่เขาบอกว่า

ตั้งแต่เขาอยู่ในท้องแม่เขาจำความได้หมดเลย

วิ่งไล่กวดเหมือนหมา

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

นี่คือเรื่องราวที่เขาเล่า
ในขณะที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งเกิด

หาเพื่อนคุณแม่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งเพื่อนคุณแม่คนนี้คุณพ่อเขาเพิ่งเสีย

แล้วคุณพ่อค่ะก็ขับรถเข้าไป

ตรงหน้าบ้านของเพื่อนคุณแม่หนูเห็นเป็นผู้ชายมีอายุคือน่าจะหกสิบกว่า
ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วตัวเขาซีดซีด
ซีดแบบต้องป่วยหนักมากอะ
แล้วมันมีความเทาเหมือนกับคนไม่ค่อยสบายหนักๆอะค่ะ

แล้วก็มีรอยแผลแบบเย็บอยู่ตรงนี้ที่หัวที่ศีรษะเขา
พอหนูเห็นหนูก็หันไปยิ้มให้เขา

ด้วยความที่แบบเราก็งงว่าเอ้าทำไมไม่ยิ้มให้
สรุปแล้วพอเข้าไปถึงบ้านเพื่อนคุณแม่ค่ะ
อยู่ดีเพื่อนเขาก็คุยเรื่องพ่อเขาอะค่ะ
ว่าเนี่ยพ่อเขาเสียชีวิตนะแล้วตอนนี้ ศพอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
กำลังจะเอาไปทำพิธีแล้วก็ตอนนี้หมอกำลังชันสูตรอยู่
มีแผลตรงนั้นตรงนี้อยู่ดีก็เล่าให้ฟังเฉยเลย

ใช่แล้วหนูก็เลยต่อเขาไปว่าใส่เสื้อแบบนี้
ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมทรงผมแบบนี้ใช่ไหม

คุณแม่ก็เลยถามคุณพ่อค่ะว่าลูกรู้ได้ยังไง
คุณพ่อก็บอกว่าเออเขาจะชอบเห็นอะไรแบบนี้แหละ
จริงไหมที่คุณเด็กคุณแยกไม่ออกเลย

ใช่ หนูเล่นกับกุมารทอง

ก็คือเป็นจงกระเบนสีออกส้มๆแดงๆส้มๆแล้วก็มีสังวาลแล้วก็มีหัวจุก
แต่ทุกครั้งที่เขามาเครื่องทองเขาจะเต็มตัวเลย
แล้วก็คนติดตามเขาเยอะมากที่เหมือนแบบ
เหมือนเป็นคนที่ติดตามมาดูแล
ซึ่งในบ้านมีแค่หนูกับพี่สาวอีกคนนึง
ทุกคนไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วหนูเล่นคนเดียว

อืม เราก็บอกว่านี่ไงเพื่อนหนูไม่เห็นเหรอ

แต่ครั้งหนึ่งโอเคแหละเด็กเราก็ต้องเริ่มไปเข้าค่ายกัน
ปะกะแหมกับผีเลย
ก็มันจะมีเป็นเหมือนกับ ห้องนอนที่นอนเรียงกันเหมือนเด็กหอทั่วๆไปอะค่ะ
เราก็นอนเรียงกันแล้วทีเนี้ยเพื่อนเราอะเขาขึ้นมาดึกขึ้นมาประมาณเกือบเกือบตีสองแล้ว อือฮึ
เราก็สะดุ้งตื่นแล้วก็เออเพื่อนมาแต่ว่ามองกลับไปอะค่ะตรงที่เพื่อนเพื่อนมานอนข้างๆเราอะ
มันจะเป็นผ้าม่านแล้วก็เป็นหน้าต่างแล้วมีผ้าม่านปิดซึ่งจะเหลือรูประมาณนี้พอดีเลยที่ผ้าม่านไม่ได้ปิด
แล้วไฟข้างนอกคือเขาเปิดเอาไว้สำหรับคนไปเข้าห้องน้ำ ทีเนี้ยหนูก็หันไปหนูก็นึกว่าพี่ที่เป็นผู้ชายฝั่งฝั่งหอหอนอนผู้ชายอะเขามาแกล้ง
แล้วเขาก็เหมือนแบบทาหน้าขาวๆแล้วก็เหมือนใส่วิกผมสั้นๆแล้วก็ทาปากแดงแล้วก็แบบห่มผ้าสีขาวๆแล้วเขาก็มาแบบเนี่ยช่องว่างอะเขาก็มายืนอยู่แค่เนี้ย
แล้วก็ยิ้ม คือเขาตั้งใจมาให้เราเห็นเลยอะค่ะแล้วเห็นแบบเหมือนคนอย่างเงี้ยเหมือนหนูเห็น คนแบบเนี้ยพี่มดดำมันไม่ได้เห็นแบบ เห็นเป็นเหมือนผีทุกครั้งอะแล้วหน้าเขาก็แบบเหมือนคนตั้งใจแต่งหน้าเพื่อมาแกล้งเราอะแล้วตอนแรกอะเราไม่รู้ตัวค่ะทีนี้มีเพื่อนอะตื่น อีกคนนึงตื่นเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ออกไปข้างนเออเอออกแล้วคนที่ยืนจ้องตากับเราตอนแรกเขาก็หายไปแล้วก็คิด ว่าอ๋อเพื่อนออกไปแล้วเจอเราก็คุยกันเดี๋ยวก็คงแบบไปนอนกันแล้วอะไร อืม
จนเพื่อนเข้าห้องน้ำเสร็จขึ้นกลับมาเพื่อนก็กำลังจะนอนนะคะแล้วเราก็หันไปเจอเขากลับมายืนที่เดิมแล้วก็ยืนยิ้มให้เราเหมือนเดิมก็ก็เลยถามเพื่อนนะคะว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาไม่ไปนอนสักทีมายืนแกล้งอยู่ได้คืออันนั้นที่มาเนี้ยมาในสภาพดีดีดีดีเลยค่ะเคยเห็นแบบที่มาในสภาพไม่ดีมั้ยเออตาเละบ้าปิ้นขาวมีมั้
หนูอะปิดไฟนอนแล้วแล้วห้องมันมืดหมดเลยค่ะแล้วก็ได้ได้กลิ่นคาวเลือดก่อนแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอาจจะจมูกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งในความมืดที่เราหลับตาแล้วอะเราเห็นเป็นหยดเลือดคือเรายังไม่ได้หลับนะคะไม่มีการอาการแบบเข้าสู่ภวังค์อะไรทั้งสิ้น เห็นเป็นหยดเลือดหยดจากตอนแรกหยดสองหยดสามหยดทีนี้พอหนูบอกว่าคุณจะสื่ออะไรกับหนูคะพูดแค่นั้นอะคือนึกแค่นั้นนะคะว่าคุณต้องการสื่ออะไรกับหนูคะทีเนี้ยเลือดไหลแบบ
เขาให้เราเห็นเหมือนมีคนเทเลือดแบบไหลลงตามบันไดอะแล้วกลิ่นคาวเลือดมันคลุ้งมากอะมันเหม็นมากเลยอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยหนูกลัวขอเป็นแบบเห็นตัวได้ไหม คือเป็นเลือดเราเรารับไม่ได้มันเหม็นนะคะ ก็ขอเห็นตัวได้ไหมพอเสร็จเราพอพอืม อเราขอเห็นตัวเขาก็ตัดภาพมาเป็นตัวเขาอะเหมือนนั่งอยู่กับ

แม่หนูอีกทีนึง อยู่ที่ จังหวัดระยองพอตื่นมาตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ เราเห็นเป็นผู้ชายคนนี้แต่ปากเขาอะเหมือนคนทั่วไปนะคะมายืนอยู่ปลายเท้าเราอืม

ใช่เราเห็นกับตาเนื้อแบบนี้เลยอะหนูหนูมีสติทุกอย่าง ไม่ได้ในฝัน

ไม่ได้มาหลับตาหรืออะไรแล้วเราก็แบบตกใจเพราะมันไม่เคยเห็นอะไรที่ชัดแล้วก็ตรงมันใกล้ตัวขนาดนี้อะค่ะ
แล้วหนูก็เลยถามว่าคุณต้องการอะไรแต่สภาพเขาคือน่ากลัวมากอะพี่หนุ่มพี่มดดำคือ
ผมผมเขาจะเป็นเหมือนทรง skinhead แต่หัวเขาอะเละเหมือนโดนสิบล้อหรือโดนอะไรทับมา
แต่ว่าตรงอื่นเขาสมบูรณ์หมดเลยนะคะเสื้อเขาก็จะเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อหม้อห้อมแต่ออกสีเทาๆ
ทีนี้หนูก็แบบตกใจหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูทำบุญไปให้ค่ะขอให้คุณไปก่อนหนูกลัวเขาก็ไปทีนี้พอเขาไปเสร็จเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณป้าเปิดประตูเข้ามานะคะ
ซึ่งคุณป้าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเราเจออะไรหนูก็บอกว่าป้าหนูเจอผีหลอก แล้วก็เล่าให้ฟังใส่เสื้อผ้าสีนี้ลักษณะเสื้อผ้าแบบนี้ทรงผมแบบนี้ความสูงเท่านี้สีผิวเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วหนูเคยเห็นแล้วนะก่อนหน้านี้ที่ที่บ้านของพี่สาวป้าเขาก็ร้องไห้เลย

หนูก็ตกใจบอกป้าเป็นอะไรป้ากลัวผีเหรอบอกไม่ใช่แล้วเขาก็ร้องแบบนานนะคะกว่าจะหยุดจนเขาเริ่มนิ่งหนูก็ ถามว่า ใช่ป้าเป็นอะไรป้าบอกว่าหนูรู้ไหมที่หนูเห็นคือใคร เริ่ม ตั้งสติได้
หนูบอกหนูไม่รู้ป้ารู้เหรอป้ารู้ได้ไงป้าไม่ได้เห็นกับหนูป้าบอกนั่นน่ะเขาคือพ่อของป้า
เพราะเขาโดนสิบล้อชนตายหน้าบ้านใช่
โดนสิบล้อชนตายหน้าบ้านแล้วเหยียบที่หัวคือคาที่เลย อืม
แล้วก็เสียชีวิตไปตั้งแต่คุณป้าแบบเด็กอะ น่าจะสามสิบกว่าปีได้อะค่ะ
ที่เขาเสียไปป้าก็ร้องไห้เพราะว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ไปไหนอีกเหรอ
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไปถือศีลแปดแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้คุณตาค่ะ
แต่เห็นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณตาท่านนี้มาเนี่ยทำให้น้องสัมผัสได้ว่าคุณตาคนนี้
ค่ะ ไม่เคยทำบุญมาก่อนเลยก็เลยไม่รู้วิธีไปเกิด
ใช่ค่ะ เออเรารู้สึกว่ามวลพลังงานของเขาอะ ทำไม
ถ้าคนที่มีบุญกุศลติดตัวมาพอมีบ้างอะค่ะ
เขาจะสื่อสารอะไรกับเราได้ดีกว่าการมายืนเฉยแล้วให้ให้เราเห็นสภาพที่แย่ที่สุดของเขา
อื ม เพราะคน ที่เขามีบุญกุศลเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้เราอะ
เห็นในสภาพที่ไม่แย่ได้หรือถ้าเขาแย่เขาจะมีการพรางด้วยการใช้สีเขียว
อ่าฮะ เกี่ยวเหรอครับ ซึ่งอันนี้หนูเจอบ่อยมาก
การที่คนเรายังไม่ไม่ค่อยทำบุญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
ด้วยการที่เขายังมีห่วงด้วยอะค่ะเขาไปในขณะที่ลูกเขายังเล็กทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ค่อยได้ทำบุญ
ที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะก็ ตรงกับที่หนูที่หนูบอกว่าอืมเขาไม่ค่อยทำบุญจริงๆ ใช่ใช่ค่ะ เจออีกครั้งหนึ่งก็คือผ่านไปประมาณน่าจะประมาณ ห้าหก ปีได้ตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี อือฮึคุณก็เลยไปถือศีลให้กับ เขาคือไปทำบุญให้กับเขา แล้วได้เจอเขาอีกไหม

แล้ววันนั้นเป็นวันที่ที่ทำงานเราเลิกช้า
เลิกดึกมากประมาณสามทุ่มอะค่ะ
เราก็ด้วยความรีบขับรถกลับบ้าน เพื่อที่จะไปหาญาติญาติ อือฮึ

พอขับรถไปเสร็จปุ๊บ
ตอนที่จังหวะที่เราอยู่เลนซ้ายอะค่ะมันมืดมากเลยอะค่ะ

แล้วมันเหมือนเรารู้สึกว่าข้างหน้าเราอะมันว่าง

แต่ทีนี้อยู่ดีหนูเห็นเป็นเหมือนผู้ชายแก่
มายืนอยู่ริมถนนแล้วเหมือนจะข้ามถนนออกมาตัดหน้ารถหนู
แล้วด้วยความที่เราแบบขับรถเร็วมากอะค่ะ

แต่ว่ายังดีที่เลนนี้มันไม่มีรถมาเลนขวาค่ะไม่มีรถมา

ซึ่งสิ่งที่ทำให้หนูเสียวสันหลังที่สุดก็คือ
อันดับแรกหนูเห็นว่าเป็นคุณตาที่เป็นพ่อของคุณป้า
มาสภาพเดิม แต่ดีกว่า เดิมหน่อยนึง คนเดิมเลย
ทีนี้หนูก็หันไปสิ่งที่เห็นคือ
อันนี้คือหน้ารถหนูนะคะอันนี้คือตูดสิบล้อ
ห่างกันไม่ถึงไม่ถึงครึ่งฟุตอะ คือ อืม

ใช่เขามาช่วยอยู่ดีหักหลบออกทันเฉยเลยอะ
แล้วหนูก็ขับจนถึงบ้านแล้วแบบมาถึงบ้านมือสั่น

แม่ก็วิ่งมาดูอะค่ะว่าเฮ้ยเป็นอะไร
ทำไมอยู่ดีขับรถมาถึงบ้านแล้วแบบร้องไห้

แม่ก็แบบเอองั้นไปทำบุญให้เขานะอะไรอย่างนี้

อย่าว่าแต่ผมคุณมดดำนั่งฟังอย่างนี้เลยนะ

ใช่เคยพาไปหาจิตแพทย์ด้วยค่ะ

แม่คิดว่าสิ่งที่หนูเห็นทั้งหมด

แต่ว่าตอนพาไปไม่บอกนะว่าพาไปหาหมอ

แล้วก็จอดอยู่ที่จอดรถของโรงพยาบาล
คุณแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะ
แต่แม่อยากรู้ว่าหนูเป็นอะไรกันแน่
แม่ขอพาหนูไปคุยกับจิตแพทย์ได้ไหม
หนูก็บอกว่าเราก็ช็อกนะก็อึ้งอะค่ะ
ก็เสียใจแหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปกติอะ
แต่ทำไมขนาดคนที่เป็นแม่เราเขามองว่าเราไม่ปกติ

แต่แม่ต้องยอมรับนะถ้าหนูไม่เป็นอะไร

ว่าหนูอะไม่เหมือนคนอื่นจริง

แม่บอกได้แต่ขอให้เป็นใบรับรองจากหมอออกมาละกัน

ใช่เพราะหมอคนนี้เป็นอาจารย์หมอด้านด้าน ด้าน

หมอบอกว่าหนูแค่มีอารมณ์อ่อนไหว
แล้วก็มีความรู้สึกที่ไวกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง
เหตุการณ์นี้ทำให้แม่เชื่อเองว่า

เหตุการณ์ตอนที่คุณยายจะเสียชีวิต
หนู บอกคุณแม่ว่าคุณยายจะเสียวันไหนถูกต้อง

วันที่ก่อนคุณยายจะเสียชีวิตสามวันเนี่ยค่ะมันคือ
มันคือมันคือเป็นวันที่เราอะรู้สึกว่ามีเสียง
เป็นเสียงผู้ชายมากระซิบข้างหู
ตอนที่เรายืนเช็ดตัวให้คุณยายอยู่อะค่ะ
ว่า สามวันหลังวันพระใหญ่เตรียมตัวนะ
พูดต่อว่าตอนแสงสีทอง

วันที่เราเช็ดตัวให้คุณยายวันนั้นที่ได้ยินเสียงเนี่ย
เป็นวันพระใหญ่จริงนะคะ
ซึ่งรู้สึกจะเป็นวันอาสาฬหาบูชาด้วยอะค่ะ

แล้วก็ลองดูละกันหลังวันพระใหญ่แต่เราไม่ได้บอกใคร
ก็คือเดินมาหาคุณพ่อพอรู้อย่างนั้นนะคะ
ก็เดินมากระซิบคุณพ่อบอกพ่อ มีคนมาบอกหนู

อยู่ดีคุณแม่ก็ถามหนูกับพ่อว่าเนี่ยสื่ออะไรได้บ้างไหม
ทั้งที่คุณแม่หาว่าหนูกับพ่อเป็นบ้า

ใช่เหมือนกับเขาก็ไม่รู้จะพึ่งใครอะค่ะ

หนูก็บอกว่าถ้าหนูพูดไปแม่อย่าว่าหนูบ้านะ
แม่บอกได้แม่จะเชื่อหนู
หนูก็เลยบอกไปค่ะว่าหนูได้ยินว่าสามวันหลังวันพระใหญ่ตอนแสงสีทองให้เตรียมตัว
แม่ก็บอกโอเคพ่อก็เลยแบบพ่อก็เริ่มนับนิ้วหนูก็ถามพ่อนับอะไร
พ่อบอกเออวันที่เดียวกัน
แต่ของพ่อเป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบหกนาที
หนูก็ถามคุณพ่อว่าแล้วคุณยายจะไปตอนไหนล่ะ
เพราะถ้ามันสี่ทุ่มเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมีแสงตะวันอะไร

ใช่ค่ะพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่เกิดอะ

วันต่อไปก็คือมีโทรศัพท์ด่วนจากโรงพยาบาลว่าคุณยายไม่ไหวแล้ว
เราก็รีบขับรถไปกันนะคะ
แล้วทีนี้พอไปถึงคุณยายก็เหมือนรอ
พอหนูกราบเท้าคุณยายเสร็จเงยหน้าขึ้นมา
สิ่งที่หนูกับคุณพ่อสัมผัสได้คือ
ในห้องนั้นน่ะมันแอร์มันไม่ค่อยเย็นนะคะ

แล้วก็มีกลิ่นดอกพิกุลสลับกับดอกแก้ว
ซึ่งมันหอมมากแล้วก็เห็นเป็นดอกพิกุลสีทองอะ

แล้วหนูกับพ่อก็จับมือกันสองคนแล้วบอกพ่อยายไปแล้ว

ไม่มีใครเขาเห็นแบบเราและไม่มีใครเขารู้แบบเรา

แล้วมันคือสิ่งที่เห็นเหมือนกันทั้งหมด

แต่ตัวหนูกับคุณพ่อคือเย็นเหมือนแบบเย็นเจี๊ยบเลยอะ

แต่ว่าที่พยาบาลมาเจอเนี่ยประมาณจะหกโมงเย็น
ซึ่งพอเราเดินออกมาค่ะ

ทุกคนก็แบบมีคนร้องไห้บ้างอะไรบ้างแม่ก็ตะโกนเรียกบังส้มอาบน้ำเสร็จแล้วเสร็จหรือยัง
ออกมาได้แล้วยายไปแล้วหนูก็โอเคแต่เรารู้แล้วว่ายายไปตั้งแต่สองโมงกว่าแล้ว
แล้วก็เปิดประตูออกมาสิ่งที่เห็นคือเวลาคุณยายนอนอะ
หันหัวไปทางหน้าต่างที่เป็นกระจก แล้วเอียงหัว สี่สิบห้า องศา
พอเขาใส่อุปกรณ์เยอะมากอะค่ะเขาก็จะตั้งตั้งเตียงไว้สี่สิบห้าองศา
แล้วสิ่งที่เห็นคือเส้นขอบฟ้า มันตัดผ่านศีรษะคุณยายไปอย่างนี้
เป็นแสงสีทองอะตัดผ่านพอดีแล้วเลยขึ้นไปข้างบนอะ
แล้วจากข้างบนลงมาเป็นแสงสีม่วงเจอกันตรงกลางเป็นแสงสีขาว

ทุกคนในห้องนั้นเห็นเหมือนกันหมดทุกคน

อันนี้เด็ดกว่าอีกสมัยเรียนมหาลัย

เวลาเหงาฉันก็จะไปหาเพื่อน

ไปชวนผีมานอนเป็นเพื่อน

ว่าหนูไม่เชื่อแล้วหนูก็ลองทุกอย่าง
วันนั้นเป็นวันที่รูเมดเราอะ

แล้วเราอะอยู่กับหมาหนึ่งตัวแล้วเราเหงามากเลยเราเราแบบไม่เคยนอนคนเดียวในห้องนี้เราก็แบบวังเวงอะค่ะทีนี้หนูก็ปิดไฟแล้วล่ะหนูก็บอก เหมือนเรากึ่งประชดอะ อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยในห้องนี้มีใครว่างไหม

พูดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันหายใจเข้าเลยพี่มดดำ

แล้วคือเราไม่ได้เห็นในนิมิตเราอะ
เราเห็นกับตาเนื้อแบบนี้เหมือนเราเห็นคนอย่างนี้

ความมืดคือเขาเป็นแสงสีเขียวเหมือนแบบเขาพลางตัวเองไม่ให้เราเห็นว่าเขามีเลือดมีอะไรอะ

แล้วหนูก็แบบแล้วมานอนใกล้กันแค่เนี้ย

หนูก็แบบถอยหนูก็ถอย

ก็ถามว่าก็เหงาไม่ใช่เหรอก็มานอนเป็นเพื่อนเรานี่ไง
ก็คือ มี หลายๆเหตุการณ์ที่คุณพบประสบเจอนะฮะไม่อยู่ แล้ว

แล้วตอนนั้นน่ะเราก็จะไปเที่ยว

แล้วเขาก็กลับมาเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน
ซึ่งทุกครั้งมันจะต้องผ่านสี่แยกนี้
ซึ่งตรงมุมเนี้ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังมี

เรารู้สึกปกติไม่มีเหตุการณ์เห็นผีอะไรทั้งสิ้น

อยู่ดีดีอะประมาณนับหนึ่งไปถึงสามอะ
เราได้ยินเสียงเหมือนเหมือนมีหมาวิ่งตามแล้วแบบวิ่งแบบ
เสียงเล็บแบบ อืม สี่ขาแล้วแบบเสียงแบบ กรึบกรึบกรึบกรึบนี้เลย
แล้วก็แบบเฮ้ยหมาวิ่งตาม
ก็เลยบอกพี่เขาว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วเราก็หันไป
แต่คือพี่เขาไม่ได้จอดนะคะก็คือแค่ชะลอ
ก็เลยแบบหันไปเห็นพอดี
ซึ่งสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่หมาแต่มันคือเป็นผู้หญิง
หน้าแบบเหมือนโดนของแข็งกระแทกจนจำสภาพเดิมไม่ได้อะค่ะ
แล้วผมแบบยาวแต่กระเซิงกระเซิงแต่ไม่ได้ยาวมากนะ
ผมยาวประมาณนี้แล้วก็กระเซิงกระเซิงแบบเหมือนอยากโศกอะ
แล้วก็ใส่เสื้อคล้ายเสื้อเชิดของผู้ชายที่แขนสั้น
แล้วเป็นลายสก๊อตถี่ๆอะค่ะแล้วก็มีกระเป๋าแล้วก็ใส่เหมือนผ้าถุง
สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือไม่ใช่คนและไม่ใช่หมาผีแน่นอน
แล้วสัมผัสได้อีกอย่างคือเขาต้องไม่ใช่คนไทย
วิ่งไงเลยเหรอ กวดสี่ขาแบบแล้วแบบหน้าเขาคือแบบอาฆาตแรงมากอะ

ฆ่าทุกคนที่ผ่านตอนนั้นอะแต่ตอนนั้นอะมันมีหนูคันเดียวที่ผ่าน
แล้วหนูก็แบบตกใจก็จะกรี๊ดก็ไม่กล้ากรี๊ดอะค่ะ
ก็เลยหันไปสะกิดพี่เขาบอกว่าขับเร็วหน่อยเขาก็แบบยิ่งชะลอ
พอยิ่งชะลออะมันกลายเป็นว่าวิญญาณเนี่ยเขายิ่งใกล้เรามากขึ้น
มาคว้าขาเรา แบบคว้าขาเรา แต่ด้วยความเป็นวิญญาณ
พี่มดดำมันก็คว้าไม่โดนไงแต่แบบหนูก็บอกพี่ไปเร็วๆ
เขาก็แบบเหมือนเราอะดุเขาเขาก็เลยเร่งเครื่องว่าเออมันต้องมีอะไร
เหมือนแบบแต่เขาไม่เห็นนะคะแต่เขาไม่เห็น
หนูก็แบบเออโดนผีคว้าขาแต่แบบมันมันก็ไม่ได้โดนอะไรเราไง
แล้วก็แบบเออคืออะไรอะมันคงไม่เป็นอะไรมั้ง
แต่เราหันไปเจอสารเจ้าที่เป็นเจ้าที่ของบ้านที่อยู่ริมถนน
หนูก็ยกมือไหว้ก็บอกว่าขอให้ท่านช่วยหนูนะคะหนูกลัว
พอผ่านสารเจ้านั้นมาค่ะสิ่งที่เราหันไปเจอก็คือ
ผีนั้นน่ะเหมือนเขามีกำแพงเหมือนมีกระจกอะ
กั้นอะแล้วเขาแบบตามเรามาไม่ได้อะ
อะคุณบอกคุณเห็นวิญญาณ คุณเห็นสิ่งที่อยู่ในข้างตัวเรา ค่ะ
พิธีกรสองคนใครมีอะไรตามมาไหม
จริงคนทุกคนมันจะมีคนที่ตามมาอยู่แล้ว
แต่อยู่ ที่ว่าเออ อะคุณเห็นอะไรบ้าง
อะอย่างของพี่มดดำก่อน
หนูเห็นเกี่ยวกับพระที่เป็นคล้ายกับเกจิอาจารย์
หรือเป็นพระสงฆ์ท่านมาตามเราเพื่อดูแลเรา

ชื่อหลวงปู่อะไร โอ้อันนี้
หนูไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เห็นขนาดนั้นแต่หนูเห็นเป็นออ่าง

เป็น บารมี ท่านที่คุ้มครองตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลา อืมอืม
เพราะว่าวิญญาณที่พี่มดดำไปแต่ละที่

จะตามมาเอาบุญบ้างแกล้งเพื่อขอบุญบ้างอะไรอย่าง

ฉันจิตใจไม่ได้นะอะนู่นล่ะนี่เจ้ากรรมนายเวรน่าจะเยอะอยู่
มีเจ้ากรรมนายเวรก็มีมาทั้งในรูปแบบของคนและวิญญาณ
เขา ตามมาเพื่อจะ ทวง คืนสัญญาอะไรบางอย่าง
อันนี้คือผู้หญิงนะทวงคืนสัญญาอะไรบางอย่างจากพี่หนุ่ม
ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับความครอบครัวความรัก
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
เพราะฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เราไม่ได้นำมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหลงงมงายว่าต้องเชื่อ
ต้องมีจริงนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อของเขาแบบนั้นนะฮะ
ของมดดำก็อาจจะเป็นความคิดอีกความคิดหนึ่งก็ได้
คุณผู้ชมอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ถูกไหมฮะ
คำถาม สุดท้ายคนเราตายแล้วไปไหน?อืม ค่ะ
ตายแล้วไปตามกรรมค่ะ จริงๆแล้ว มันจะมีหลายที่ที่เราจะต้องไป
แต่ว่ามีอีกที่หนึ่งที่หนูเคยเหมือนกับจิตเราอะหลุดไป
แล้วเราอะยอมรับแล้วว่าตอนนั้นอะเราตาย
ปกติจะเป็นคนนอนตะแคงไม่นอนไม่นอนหงายเพราะว่านอนหงายอะ
หนูจะชอบเหมือนกับแน่นหน้าอกแล้วแบบเราเป็นคนที่หยุดหายใจเองบ่อยมาก
ก็จะไม่ค่อยนอนหงายวันนั้นรู้สึกไม่สบายตัวก็คือนอนหงาย
นับหนึ่งไม่ถึงสามอะค่ะปลายเท้ากับปลายมืออะ
อยู่ดีมันเย็นวาบแล้วมันชาแล้วมันก็หนักปื้อเลยแล้วมันรวมกันอยู่ตรงเนี้ย
ทุกอย่างมันวิ่งเข้ามาหาตรงนี้ค่ะ
แล้วมันวับไปเลยแต่ว่าเราอะยังมีความรู้สึก บางนะคะ
เป็นความรู้สึกบางๆที่แอร์ตกโดนตัวเราได้ยินเสียงแอร์ได้ยินเสียงแฟนนอนหายใจหายใจแบบเหมือนหายใจดังอะ
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเกาได้ยิน เสียงกระดิ่งได้ยินแต่มันไกลๆแล้วมันบางมากเลยค่ะ อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับหลุดเฟรมกล้องไปอะค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนูที่ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่คนที่เขาผลักเราตกลงมาจากหน้าผาตอนยังไป
เธอลองระลึกบุญกุศลที่เธอทำเนี่ย ให้ผู้หญิงคนนั้นนะเขาเดินเดินข้ามหน้าผาเนี่ย
ไปด้วยสวัสดิภาพซึ่งหน้าผานั้นมันเป็นหน้าผาเหมือนที่หนูกระโดด
แต่ว่าข้างล่างอะมันเป็นเหมือนกับลาวาไหลอย่างเงี้ยพี่อืมครับ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมันเป็นเหมือนกับแบบที่เรายืนอยู่นี่แหละ
แต่เขาเรียกฝั่งนู้นว่าสวรรค์ เขาเรียกแบบนี้เลยหนูแบบอะไรคือสวรรค์ อืม
สวรรค์มันต้องแบบไม่เหมือนกับนรกไม่ใช่เหรอเขาบอกลองดูก่อน
แล้วหนูถามว่าแล้วไหนสะพานเขาบอ กว่าระลึกสิเดี๋ยวสะพานมันจะมาเองอืม

คือไอ้บุญที่เราสร้างมาตอนยังมีลมหายใจอยู่ถูกต้องไหม
ให้เราระลึกบุญที่เราทำทั้งหมดหนูก็มั่นใจมากว่าหนูระลึกได้แน่
เพราะหนูทำบุญทุกวัน ปรากฏว่าระลึกไม่ได้เลยแล้ว แต่ปรากฏว่า
ระลึกได้ไม่ถึงสามอย่างที่เราทำมาทั้งชีวิต
เพราะความทรงจำส่วนใหญ่เราอะคนเราทุกคนเก็บไว้ที่สมอง
เราไม่เคยน้อมนำบุญนั้นเอาไว้ที่ดวงจิตเราเลย
ไม่เคยทำบุญแล้วเอาจิตไปแตะถึงเนื้อบุญนั้น

ถูกต้อง พี่มดดำปิติสุขของบุญนะคะอืม
จิตประพัดสอนที่ไปแตะถึงความปิติของบุญนั่นแหละ

หนูแค่รู้สึกว่าอยากให้คนเราทุกคนนะคะ
ได้รับรู้ว่าการเวียนไหว้ตายเกิดมีจริง
บาปแล้วก็บุญมันมีจริง
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้อะค่ะ

มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือที่

ถ้าเกิดว่าเชื่อเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็ต้องเชื่อเรื่องราวของการเวียนไหว้ตายเกิด

มันคือเรื่องที่เป็นจริง
แต่น้อยคนที่จะกล้าออกมาพูด รับรู้
แล้วก็รับรู้แล้วสามารถพิสูจน์ได้

ชมและต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟัง
เรื่องบางเรื่องมันเป็นประสบการณ์ของตัวเขาเอง
เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปพิสูจน์

ยอมรับการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะฮะ

ขอบคุณค่ะ

เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคืนนี้เขามีอะไรดีมาบอกครับ

ขันมันเป็นประเพณีที่มาจากคนทรง
มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีสติลึกนึกว่า
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เรามีคนคน

เรามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิครูบาอาจารย์เฝ้าดูเราอยู่นะ
ถ้าสมมุติขันที่เรารับมาแล้วเป็นผีล่ะ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

อาจารย์เคยได้ยินคำว่าคนรับขันรับขันรับขันไหม

ขันมันเป็นประเพณีที่มาจากคนทรง
แต่ถ้าเกิดถวายขันมันมาจากเป็นประเพณีของการไหว้ครู
เข้าใจไหมเวลาหนุ่มเคยไหว้ครู

ขันก็จะมีดอกไม้มีผ้ามีต่าง

แต่ถ้าเกิดว่ารับขันมาบูชาส่วนมากจะเป็นพานพุ่มใบสีต่างเนี่ย

มันมาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันหมายถึงว่า อืม
ความเชื่อในส่วนตัวของอาจารย์นะว่าความหมายเรื่องขันเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าคนทุกคนหนุ่มมดดำ ตัวผมเอง
บรรดาแฟนรายการเนี่ยต่างมีเทวดาคุ้มครองรักษา
ขันเนี่ยประกอบอาจจะประกอบด้วยพวงมาลัยดอกไม้
แล้วก็เป็น ผ้าหรือจะเป็นแบบเป็นบายสีต่าง

คนทรงคนนั้นอาจจะมีของมีวิชา
แล้วได้บอกกล่าวกับเทวดารักษาตัว
ของผู้ที่ไปรับขันว่าจากนี้สืบไป

หากรังเกียจกายหยาบของมนุษย์ผู้นี้

จงเข้าสถิตรักษาที่ ขันนี้
มันทำให้คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีสติลึกนึกว่า

มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิครูบาอาจารย์เฝ้าดูเราอยู่นะ

อาจารย์อย่างนี้คนเราสามารถรับขันได้ทุกคนจริงเหรอ?

ขันหรือไหว้ครูครอบครู

รับขันรับขัน รับหลังรับร่างอะเพราะคน
เพราะคนคนชอบบอกว่าเออถ้ารับขันแล้วอย่าไปครอบครู

คือพระมหาฤษีรู้ในสรรพวิชา
สองครอบเสียนเสิร์ธนะ

เป็นผู้ที่จะแสดงอยู่ในโลกใบนี้ด้วยละครชีวิตด้วยความราบรื่นทุกประการ

ขจัดปัดเป่าพระพิบัติพระพิราบเป็นเสียงของพระศิวะอวตาร

หนุ่มถามว่าควรจะรับหรือไม่ใช่ไหม

เทพรักษาเราเนี่ยมีหลาย จริตกิริยา
เทพฤษีบำเพ็ญพฤษภาวนา
เทพฝ่ายเทวดาบางหมู่เหล่าชอบเสพกาม

เทพที่เป็นพระพุทธหรือฤษีเนี่ย
เขาก็จะไม่อยากอยู่ในเวลาที่เราปฏิบัติกรรมกิจ

ที่รักษาสวมอยู่เหนือก้าวเหนือกระหม่อมเนี่ย
สถิตในขันที่เราบูชาสการะเอาไว้

แต่ถ้าสมมติขันที่เรารับมาแล้วเป็นผีล่ะ

ชุมชนท้องที่บางแห่งเช่นอีสานเนี่ย

เช่นผีบรรพบุรุษผีปู่ย่าตายาย
ผีที่สืบวิชากันมาก็มีหลายอย่าง
ไปว่าไม่ได้เลยเพราะเราไปปรามาทไม่ได้

มีอยู่แล้วส่วนมากจะเป็นขันเกิดจากครูครอบ
คืออย่างนี้เวลาเราไหว้ครูครอบครู

บอกคุณรักมีเทพเทวาชั้นสูงเทพพรม
เอาขันไปบูชาท่านก็จะให้มา
ก่อนก่อนท่านทำเพลงพรามออกนะท่านก็ให้

อยากรู้ว่าการรับขันของมนุษย์

การรับขันของประชาชนคนพุทธ
เหมือนกับการไปทำพิธี
ฝากตนเป็นพุทธมามกะ

ที่บอกว่าไปรับขันเพื่อให้ร่างทรงเข้าตัวเองได้ล่ะ

หนึ่งชาวพุทธทั้งหลายเขาจะมีพิธีอย่างหนึ่ง
คือทำพิธีฝากตนไปพุทธมามากะ
สงฆ์จะมานั่งล้อมแล้วก็ประกาศตน
สงฆ์ทั้งหลายจงจำไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้นับถือในพระพุทธศาสนาสัต
ก็จะมีบารีท่องแล้วก็มีบทสวดใช่ไหม
แล้วพระสงฆ์ก็สวดให้เจริญให้เป็นเนี่ย
รับเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครอบไว้
อันนี้คือทางสงฆ์มี
แต่คุณเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเห็นหรอกเรียกว่าพิธีฝากตนเป็นพุทธมามกะ
เหมือนการครอบไว้ด้วยพุทธศาสนาพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ส่วนที่หนุ่มว่าก็คือรับขันมา
ขันมาก็คือมี รับ ขันจากคนทรงที่เราเห็นในปฏิบัติ
เขาเป็นคนถือศีลเป็นหมอยาเป็นคนดี
ไม่ได้กินเหล้าเมายาคือรับมาแบบนี้เป็นมงคล
โอเค เราก็รู้กันเรื่องขันแล้วนะฮะเราได้ยินคำบ่อยเหลือเกิน

คือถ้ามันไม่ดีนะง่ายถ้ามันไม่ดีแปลว่าถ้าไม่ดีแปลว่าอะไร
คนที่รับขันมาถามจริงคนในบ้านไม่รู้เหรอใช่ไหม
สามีภรรยาลูกต้องไม่ต้องเห็นพฤติกรรมแปลก
เฮ้ยทำไมแม่เพี้ยนงี้วะเนี่ยเอาขันไปเผาทิ้งเลยจบเลยไปลอยน้ำทิ้ง

เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เรานำมาเสนอก็ได้

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณนะครับ
วันนี้นะครับผมมูตัวพ่อมูตัวแม่คุณมดดำนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์สวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ